สวัสดีครับ ค่ะ

ทำไมไม่ยอมเปลี่ยนที่คนอื่นเขาเปลี่ยนที่กันหมดแล้วอะ อะไร

ปกติเราจะมากันหกโมงครึ่ง

แล้วก็สามารถติดต่อผ่านกันทาง

ถูกต้อง อะไรฮะ คุณหนุ่มคะ ดิฉันขอเป็นข่าวแรกได้ไหมคะ

อะเชิญคุณอยากจะพูดอะไร เมื่อวานนี้คือฮากันมากๆ
สำหรับนักบินหญิงที่สวยมาก

จริงเหรอชื่ออะไร เดี๋ยวคุณดูนักบินแต่ละคน

หมีเสียเหรอ ทำไมเป็นหมีเสีย

ชวนชมการแสดงบินผาดแผลง

นั่งคุณนั่งข้างนี้คุณหล่อนะเนี่ย ใช่ใช่เออมุมนี้
เห็นไหมหน้าโปรไฟล์นี้หล่อมาก อันนี้คุณดีมากคุณ จริงจริงจริงจริง

จริงเมื่อก่อนคุณนั่งตรงนี้ไม่ได้นะ

ตอนนี้หน้าเนอร์คุณโอ้โหเรียวไปด้วยโบท็อกเลยอะ โอ้โห
ปากเดี๋ยววันหลังเธอไปฉีดโบท็อกซ์ฉันจะแอบถ่ายคลิปเธอมาประจาน
คลิปเธอน่ะมีเอ้ากลับมาที่นี่สักนิดนึงนะฮะ

กองบินหนึ่งโคราชชวนชมการแสดงการบินผ่านแผลง
เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี
ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะฮะ

ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการแสดงการบินผ่านแผลง
ซึ่งจะทำการบินด้วยเครื่องบินขับไล่แบบ
เชงดูเช งดูเจ เทน เช งดู
ชื่อภาษาจีนนี่คือนักบิน

เชงดูเจจำนวนสิบลำครับ

เนื่องในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปี
ความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน

เพื่อแสดงสมรรถนะนะครับของกริปเพน

ตั้งแต่สิบโมงณกองบินหนึ่ง

ดีเดี๋ยวเห็นหน้าเขาผ่านแวบนึง

สามารถเข้าชมฟรีนะครับ

นักบินหญิงจากกองทัพอากาศจีนเนี่ย
คือเรืออากาศหญิง

อ่านว่ายังไงอะ

August First Aerobatic Team ด้วย

แสดงมาแล้วกว่า หกร้อย ครั้งพี่ แล้วก็บินคุ้มนะฮะบิน
มาคุ้มว่ะ ไหนบอกว่าจะไม่ฟังไงก็ ดูไปสิ เออฉันต้องไหนบอกจะไม่ฟังไงไหน บอกจะดูทีวีอะไรของเธอ
กันนะกับคณะผู้แทนบุคคลสำคัญกว่า เจ็ดร้อยยี่สิบสาม คณะจาก หนึ่งร้อยหกสิบหก ประเท

และครั้งนี้นับว่าเป็นการแสดงบินผ่านแผลง

โรคจิตเดี๋ยวเธอพอจะตบปากให้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

แต่ว่าดูด้วยทีวีบางทีเห็นชัดกว่านะ

ต้องดูวันนี้ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด

เดี๋ยวจะโทรบอกเขามาใหม่ เดี๋ยวบอก ชูสวีให้มาใหม่

ทำไม เจอที่เก่ากว่านั้นที่
กัมพูชาแล้วนี่นะคะ จากคอลัมน์เปิดฟ้าสองโลก อันไม่มีรูปค่ะคุณมดดำเดี๋ยวจะไล่ฟังนี้นะคะ คอลัมน์นี้นะคะ เล่าสิ
กำลังเล่าเดี๋ยวสิราชธานีที่เคยสาบสูญ

เรื่องก็มีอยู่ว่าราชธานีนี้นะ

เมืองนครวัดเนี่ยเก่าแก่เจ็ดร้อยกว่าปี

อันนี้คือนครวัดใช่ไหม อันนี้อันนี้
The Lost City เนี่ย The Lost City เนี่ย Lost City เนี่ยนะเขาบอก นี่ Lost City เหรอ

เขาพนมกุเลนอันนี้คุ้นนะพนมกุเลนชื่อนี่คือชื่อไทยนะ
เออแต่ว่าเป็นภาษาภาษามาเลยเอ้ยภาษากัมพูชา

อันนี้ก่อนท่านที่สร้างคือสุริยวรมันนี้

เลยอะ กัญชัยเขาอ่านข่าวเขาเมืองที่หายไปแล้วเขาเพิ่งเจอ
ประชาชนทั่วโลกเขาตื่นเต้นเธอเป็นบ้าอะไรกับไฟ
พระเจ้าชัยวรมันที่สองเป็นกษัตริย์พระองค์เดียว
ที่ขึ้นลงเมืองที่ศูนย์หายนี้ไป

อินโดนีเซียหรือชาวาสมัยก่อนชื่อว่าชาวา

วาลอฟสกี้ป่ะ

จิเวอรี่เอาไว้ทำหัวแหวน

ตอนนี้ เรื่องของเรื่องที่เพิ่งมาเจอ

หรือว่าความเจริญก้าวหน้าของกัมพูชา
แต่ว่าเมืองที่ใหญ่มากใหญ่กว่า

ถูก ที่นครวัดใหญ่มาก
สร้างสูงถึงแปดร้อยเมตรเกือบกิโลเมตร
แล้วก็ยาวถึงสามสิบเจ็ดกิโลเมตร

อันนี้ในภาพนี้คืออันนี้คือไม่ใช่นะคะ อะไร พี่เอา อะไร

หนูขอย้ายที่กลับไปที่เดิมพี่ เชิญ

ความที่ขึ้นไปยากท่านผู้ชมค่ะ

แล้วก็เดขึ้นไปเหมือนแบบไม่ได้ ขอใช้คำว่าตะงานสูงขึ้นไปอย่าใช้คำว่าเดดูไม่ยิ่งใหญ่ ตะงานขึ้นไป ทำ ให้การ ขึ้นมันชันมากก็เลยไม่มีใครขึ้น เออตะ งาน ขึ้นไป
คนที่ไปเจอนี่ก็คือหน่วยงานของกัมพูชาที่ชื่อว่าอับสลาและกลุ่มนักสำรวจชาวออสเตรเลีย
ใช้วิธีใช้โดรนแล้วก็บินสลับกันเป็นกากบาท
คือทุกตารางเมตรเลย เจออย่างนี้เลยถึงได้เห็นว่ามีเมืองที่ไม่เคยพบจริง ๆ
อายุมากกว่านครวัดถึงหนึ่งเท่านครวัดเจ็ดร้อยกว่าปีอันนี้เป็นพันอะ
เออ สามร้อย กว่าใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่คือเมื่อพบเมื่อสองปีที่แล้วนี่เอง เท่ากว่า ด้วยเท่ากว่าด้วย
และตอนนี้กำลังขุดค้นเพื่อเจอนี่ไงเป็นป่าทึบแบบนี้เลย
เหมือนกับสุสานจินซีฮ่องเต้คุณ เคยได้ยินไหมสุสาน จินซีฮ่องเต้เนี่ยอ่าจริงจริงจริงจริงอ่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเพิ่งพบ

บินถึงเจ็ดวันนะถึงได้ครบ มันกว้างมากไงยาวสามสิบเจ็ดกิโลเมตรอะ
วันหลังพี่เหมียวไปซีอานสิแล้วพี่เหมียวจะรู้เลยว่า
เขาบอกยังไม่หมดใช่ไหมมีคุณไปมายังไปมาแล้ว
ก็เคยชวนไปแล้วก็ไม่ไป คือมันเข้าไปในใต้ดินเลยเหรอ?
พี่คือว่าเริ่มต้นเนี่ยคนไปขุดตาน้ำ คนไป เออ
ขุดตาน้ำปุ๊บขุดปุ๊บเจอไอ้ตุ๊กตาสุสานจินซี
เป็นทหารก็เริ่มเอาขึ้นมาก็ไปให้ทางการดู
ปรากฏยิ่งขุดยิ่งเจอยิ่งขุดยิ่งเจอที่ขุดจนถึงทุกวันนี้
เนื่องจากเอาทหารขึ้นมาปุ๊บสภาพสมบูรณ์หมดเลยนะฮะ

ถูก อ๋อที่เราเจอนี่คือส่วนที่เหลือ
เราเจอเนี่ยเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยวของเสี้ยว
สั่งงดงดการขุดหมดเลยเพราะว่าเขาบอกอลังการมาก

มีประหลอดวิ่งอยู่ทั่วแทนแม่น้ำ
แต่ละคนก็แบบว่ามีคนแต่ละจุด
ที่ขุดเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเพิ่งขบวนทหารที่หนึ่งนะ
เหมือนว่าไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์หรืออะไร
ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ตาย
ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าขุดมาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะขนาดไหน
จักรพรรดิจินซีเอาพละกำลังขนาดไหนมาทำได้ขนาดนั้น
โหก็ดู ทำกำแพงเมือง จีนน่ะ ที่คนเกือบ ทั้งประเทศ จีนอะ

คนจีนมีเป็นพันล้านคนแบบนี้เลยเหรอ?
มีเยอะสมัยก่อนอะ ก็คือเขาเป็นก๊กเป็นหมู่เป็นอะไรอย่างเงี้ยเขา
แล้วไม่ใช่มี สุสานจินซีจินสุสานเดียวนะชอบดู
มีหมูเห็ดเป็ดไก่สร้างเป็นวัวสร้างเป็นควายสร้างเป็นม้า

ทหารน่ะทหารจินซี ใส่เกราะเนี่ยนะ
ใส่เกาะก็แบบว่าเป็นผู้ชายแบบว่าเขาก็คิดว่าเนี่ยแหละเกย์

ก็เขาบอกเว้ย ก็ฉันไปศึกษาประวัติศาสตร์เวลาฉันไปไหนฉันก็จะชอบอ่านนู่นอ่านนี่ ใครเขานะใคร
สันนิษฐานว่า สันนิษฐานว่าคนนี้เขายืนกอด

คุณก็อยากให้ทหารจินตีเป็นเหมือนคุณ
ก็เหมือนกับเมื่อคุณเคยดูเรื่องอเล็กซันเดอร์ไหม
คุณอยากเป็นบูเช็คเทียนคุณอยากเป็นบูเช็คเทียน เกรทที่

ไทเฮาชอบอ่านประวัติซูสีไทเฮาอะไรอย่างงี้ อืม ชอบ

ก็เหมือนกันนั่นก็คือรอสซิตี้เหมือนกัน
กัญชัยออกไปข้างนอกไป
เขาจะทำรายการกันไปไป

มากเลยหายมากกินอะไรโอ๊ยคุณเอากุ้ยช่ายผ
อะไรมาให้เขากิน กินกุ้ยช่ายคุณมดดำไปก่อนเข้ารายการคุณผู้ชม สงสัยไม่ใช่กุ้ยช่ายละ คึกคึก สงสัยคืนนี้มีที่ไป อืม โอ้โห วันศุกร์ คึก เร็วเร็วเร็ว อะไรวะกำลังจะเล่าว่าจะเร็วจะเร็วจะเร็วอะไร คือผู้โดยสาร ช้าอยู่นั่นน่ะ

ถึงขนาดตะลึงพี่ถ้าคุณนั่งเครื่องบินอยู่แล้วคุณมองออกไปเห็นวัตถุเนี่ยทรงกลมปริศนาที่พื้น
เบื้องล่างใกล้กับ Area ห้าสิบเอ็ด โคม โคมลอยที่เขาปล่อย ลอยไปถึงนู่น Area ห้าสิบเอ็ดเว้ย พี่เชื่อเรื่อง Area ห้าสิบเอ็ดไหม เชื่อว่า เชื่อ เขามีเก็บ
เป็นพื้นที่ที่แบบว่าต้อง ห้าม แต่พี่มาไม่ เชื่อ พี่มาบอกว่าบนบนต่างดาวไม่มีเหล็กแต่บนต่างดาวจะสร้างเอาสร้างยานอวกาศมาได้ไง เราก็เชื่อ จะ เพราะอะไรทำไมพี่มาไม่เชื่อ อืม พี่มาค่ะเขาเลยยุคเหล็กไป อยากจับพี่ม้ากับพี่พีททองเจือมาเจอกันเนาะให้นางมา เถียงกันเนาะ นางเลิกเขาใช่ไหม อุ้ย เจอพีทนางก็เชื่อนางก็ต้อง love

ลูกเขาเนี่ยเป็นหมอผ่าตัดเก่งที่สุดในอเมริกานะผ่าตัดหัวใจ ถามว่ายังไงเขาบอกมนุษย์ต่างดาวช่วยเขาเลี้ยงจนลูกเก่งอะ อ้าว จริง ยังไม่จบไม่ต้องเล่าแล้วเนาะ เออพอแล้วล่ะ เบรกเบรกเบรกเบรก อืม โอเคพักสักครู่หนึ่ง อ๋อเหรอ จบยัง จบ ยัง เบรกเบรกเบรกเบรก เอาพักสิคะอีกสักครู่มีช่วงหน้าช่วงหน้า แค่นี้ รถตุ๊กตุ๊ก อะไรไม่รู้เขียนรถ ตุ๊ก ชุด รถตุ๊กตุ๊กเหรอชุดที่จะไปประกวดไงชุด น้องแนทน้องแนทใส่ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊ก มาแล้ว มา